วันนี้ใครมาผ่านห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยนะครับ
ช่วงเวลาสักเที่ยงถึงบ่ายโมงหรือก่อนหน้านั้น
ไปจนถึงหลังบ่ายโมงเนี่ย

พี่สิบล้อเข้ามากันนะครับ
กลุ่มคาราวานรถบรรทุกสิบล้อกว่า หนึ่งพัน คันนะครับ
มารวมตัวกันที่หน้ากระทรวงพลังงาน
ยื่นหนังสือเรียกร้องให้แก้ปัญหาราคาน้ำมันที่มันแพงเหลือเกิน

ขอได้ไหมไม่เกินยี่สิบห้าบาทต่อลิตร

สหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับ

รถบรรทุกสิบล้อกว่า หนึ่งพัน คันนะครับ
เคลื่อนพลมาแบบนั้นเลยนะฮะ มาจากสี่เส้นทางด้วยกัน จุดแรกนะครับถนนสายเอเชียมา
ส่วนจุดที่สองถนนสุขุมวิทย์นะครับ
จากท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
เข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสามสิบสี่บางนาตราด
ต่อเนื่องไปจุดที่สามครับถนนบางนาตราด
ขึ้นทางด่วนบางนากระทรวงพลังงาน
และจุดที่สี่ครับถนนกาญจนาพิเศษ
จากแม็กโครจังหวัดนครปฐม
มุ่งหน้าถนนเพชรเกษมถนนบรมราชชนนี
ถนนจรรย์สนิทวงและถนนรัชดาพิเศษ
แล้วมารวมตัวกันที่หน้ากระทรวงแรงงานครับ

เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในกิจกรรม
ยื่นหนังสือต่อนายสมบูรณ์หน่อแก้ว
รองปลัดกระทรวงพลังงานมาเป็นผู้แทนรับนะฮะ
แล้วก็เรียกร้องให้แก้ปัญหาราคาน้ำมันที่มันแพงเหลือเกิน
แล้วก็ลดภาษีสรรพสามิตรลง ห้า บาทต่อลิตร
แล้วก็ยกเลิกการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ
แล้วก็ทยอยกลับช่วงบ่ายสองนะฮะ
เนื่องจากไม่ได้ผิดกฎหมาย

ก็รีบยื่นหนังสือแล้วก็เดินทางกลับทันทีครับ

ภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ขอให้มันลดลง

ลดลงสักสองบาทก็เพื่อให้อยู่ได้ก็ยังดี
ถ้าไม่ถึงยี่สิบห้าบาทก็ขอสักสองบาท ก็ยังดี
นายอภิชาติไพรรุ่งเรืองนะครับ
ท่านเป็นประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่า

ทำให้ประชาชนผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับ

ร้อยละสิบทั่วประเทศเลยแล้วคาดว่า
จะหยุดไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้
แล้วก็จะรอดูท่าทีรัฐบาลนะครับ
ว่าจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไร
หรือจะเยียวยาได้อย่างไร
คือท่านเองก็เข้าใจว่าทุกรัฐบาลเนี่ย
ที่ตรึงดีเซลไว้ได้ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรเนี่ย
แต่รัฐบาลอื่นเขาลดภาษีสรรพสามิตเพื่อช่วยเหลือด้วย

จะส่งผลกระทบต่อรถบรรทุกกว่าหนึ่งล้านคันทั่วประเทศ

ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ
ที่มันจะขึ้นตามราคาน้ำมันอันนี้เราก็ทราบกันอยู่
ภาคธุรกิจขนส่งได้รับความเดือดร้อนมากทีเดียวนะครับ
นายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีชาวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
ท่านก็บอกว่าจะรับข้อเรียกร้องมา
ของกลุ่มรถบรรทุกมาพิจารณา
แต่จะตรึงราคาน้ำมันเนี่ยได้ตามข้อเสนอหรือเปล่าเนี่ย
คงไม่ได้แล้วท่านบอกแบบนี้เลย
เพราะว่ากระทรวงเคยชี้แจงเหตุผลและความจำเป็นไปแล้วหลายครั้ง
ที่ผ่านมาทุกรัฐบาลใช้เกณฑ์การตรึงราคาอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตร
สำหรับดีเซลสำหรับดีเซลหมุนเร็ว

เพราะเป็นราคาที่ทุกฝ่ายรับได้
แล้วก็จะพยายามตรึงไว้ไม่ให้เกินนี้
แต่ราคามันก็ขึ้นอยู่กับกลไกของตลาดเสรีด้วย

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ท่านยังไม่รับข้อเสนอของกลุ่มรถบรรทุกนะครับ

ต้องใช้เงินพยุงอยู่แล้วเดือนละ สามพัน ล้านเนี่ยอัดลงไป
เพราะเงินในกองทุนน้ำมันมันติดลบ
แต่หากน้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับยังไม่ต่ำกว่า สามสิบ บาท
ก็จะสั่งคมนาคมให้ใช้รถไฟใช้รถบขสในการขนส่งสินค้าครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดคณะรัฐมนตรี
เคาะนะครับพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงกรอบวงเงินกู้ สามหมื่น ล้านบาท
ของสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
เพื่อจะรักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศ
เพื่อให้มาใช้จ่ายสำรองในช่วงสี่เดือนข้างหน้า
แต่หากว่าราคาน้ำมันลดลงนะครับทุกอย่างก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ ค่ะ